ไม่ คืออย่างนี้บอกก่อนว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญแชมป์ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่กินได้เยอะเนี่ยเราจะมีเหรียญแบบนี้มอบให้
แต่ทีนี้ไอ้คำว่าเหรียญเมื่อกี้นี่คือ สิบ เหรียญได้ส่วนลด ห้า

คุณโหลดไปเลยนะยิงคิว
คืออย่างนี้อย่างนี้ในการที่จะไปกินทุกครั้งเนี่ย
กินหนึ่งครั้งก็คือคุณสามารถที่จะสะสมเหรียญเนี่ย
แอปพลิเคชันได้ก็คือ๑เหรียญ

ก็จะได้ส่วนลดในครั้งต่อไป ห้าเปอร์เซ็นต์
สะสมครบสะสมไปเรื่อยแบบนี้

แต่เรามีอยู่ในเครื่องมือถือของเราเลย

ถ้าสมมุติคุณได้ครบ สี่สิบสอง เหรียญเนี่ยคุณ

แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกินเข้าไปแบบว่าเก่งมาก
พักพวกไปกินกันเลยได้ไวนะ มาเรื่องนี้นะครับ พี่หนุ่มสิ
คนก็ถามหนูมาเยอะ เรื่องคุณก้องนี่แหละ แต่พวกเราได้เลย เรื่องก้องห้วยไร่ใช่ไหม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าผมกับ เออเออ

ทีนี้วันก่อนผมได้มีการมาพูดคุยถึงเรื่องราวของคุณก้อง
บนเวทีนี้ในรายการนี้
นะครับบอกว่าผมได้มีการเจอ
เจอสิโทรคุยกับคุณก้องคุณก้องแกก็
พูดถึงในมุมของ คนกลางนะว่าอาจจะ

ก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวออกมาเหมือนกันนะ ในการติดต่อกัน

ผมก็เอาเรื่องนี้มาพูดในรายการว่ามันเป็นเรื่องของคนกลางหรือเปล่า
นู่นนี่นั่นตัวกล้องเองเนี่ยเขาก็ประมาณว่าแบบตอนแรกถูกติดต่อไปเนี่ยคือวันที่หนึ่งจนถึงวันที่
แล้วตัวเขาก็บอกว่าเขาก็จะไปในวันนั้นแหละ
แล้วหลังจากนั้นทางผู้จัดงานก็จะให้ไปวันที่ยี่สิบกว่าหรืออะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกเขาไปไม่ได้เพราะว่าเขาติดงานอื่นมีรับงานซ้อน

นึกออกไหมฮะในมุมกล้องห้วยไล่ที่ผมได้ยินมา
ผมก็พูดตามที่กล้องเขาบอกมาแบบนี้ก็เล่าให้ฟัง
แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำเสนอข่าวของกล้องห้วยไร่
ก็นำเสนอในมุมของผู้จัดงานไปแล้ว
มีการพูดออกไปแล้วแต่คนละวันเท่านั้นเอง

ปรากฏว่ามันมีทาง

เป็นคนเป็นคนรู้จักในผู้จัดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
คุณหนุ่มในฐานะคุณทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวเสนอข่าว

คุณควรให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

การที่คุณฟังความข้างเดียวแล้วนำมาเสนอข่าว

มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนกลางที่คุณพาดพิงถึง
อีกทั้งยังเป็นการโยนความผิดให้อีกฝ่าย

และชื่อเสียงโดยที่ไม่ได้ให้โอกาสได้โต้แย้งกลับเลย
และยังทำให้คนอื่นที่โทษนะฮะยังทำให้คนที่ไม่ได้ติดตามข่าว
หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่แรกเนี่ยเกิดการเข้าใจผิด

ในฐานะผู้นำเสนอข่าวคุณควรนำเสนอข่าวที่เป็นจริง
มีความเป็นกลางในการนำเสนอข่าว
แล้วให้คนดูตัดสินเอง

โยนความผิดให้ใครคุณคุณทำการบ้านและมีจัญญาบันในการนำเสนอข่าวมากกว่านี้

หลังจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งคนนี้น่าจะเป็นเป็นคนจัดงานที่เดนมาร์ก

เขาบอกว่าไงรู้ไหมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ
การศึกษาก็มีหน้าตาก็ดี
เด็กไม่มีไม่มีทั้งวุฒิภาวะจุงจมูก
สงสัยจะได้แจกฟางอัดเม็ดให้อีกคนให้ทาน

แล้วก็ยังมีผมก็เลยเข้าไปตอบบอกว่า
ผมไม่ได้ฟันทงว่ากล้องถูกนะครับ
ผมแค่เล่าให้ฟังว่าพอดีได้คุยกับกล้อง

ส่วนเรื่องของทางฝั่งข้อที่จริงเป็นยังไงเนี่ย

เรื่องทางฝั่งของคุณเองเนี่ยผมก็เคยนำเสนอ
การที่นำเสนอของทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองฝั่งผมว่าโอเคนะครับ

อ่า เข้าใจไหมนำเสนอคนละวัน

วันนี้ผมก็นำเสนอคุณ ฝั่งคุณก้องบ้างนะที่ผมได้ยินมา ฝั่งคุณก้อง

คำว่าคนกลางเนี่ยผมยังไม่รู้คนกลางคือใคร
ผมก็พูดตามคุณก้องว่าเออคนกลาง

การที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดตามที่ได้ยินมา
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เข้าข้างใคร

ค่ะอ๋อเขาของมาออกด้วย ผมยังบอกว่า
ไม่ได้ถ้าพูดต้องพูดสองฝั่ง

ทางฝั่งคุณก้องเขาก็จะมาฟ้องคุณได้อีก

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดมันต้องพูดสองฝั่งพร้อมกัน
ใช่ไหมฮะอันนี้คือผมก็ปฏิเสธไป

แต่ถ้าคุณหนุ่มย้อนกลับไปดูเทปวันนั้นนะ
คุณจะรู้ว่าสุดท้ายปัญหาที่เกิดขึ้นคนกลางนั่นแหละ

นะฮะคือนั่นน่ะก็คือเข้ามาว่าว่าผม
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกแบบผมไม่แฮปปี้ก็คือว่า

คือการนำเสนอข่าวของข่าวใส่ไข่

พร้อมกับของคุณก้องในวันเดียวกันเท่านั้นเอง

ผมเป็นควายต้องมานั่งกินอะไรอัดเม็ดอะไรอย่างนี้
ถึงรายการเราก็เสนอข่าวของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว

คือแต่ละวันเนี่ยมันอยู่ที่ข่าวที่อัปเดตในแต่ละวันด้วยกับพี่
อย่างวันนั้นอาจจะเป็นข่าวที่ออกมาก่อน
ที่คุณก้องจะพูดเราก็นำเสนอข่าวนั้นไป
ดังนั้นในวันที่คุณก้องนำเสนอข่าวของคุณก้อง

เราไม่ได้เอียงเอ็นเอียงนะเราแค่นำมาเสนอให้
นั้นอาจจะต้องติดตามข่าวสารตลอดทุกวันนะคะ

แล้วผมผมไม่ชอบที่มาด่าผมว่า

คนอื่นคนอื่นบอกว่าไงป่ะอ๋อก็คงจะเหมือน
คุณหรือเปล่าที่ถูกกล้องเขาเออไม่ไปเบี้ยวไปหรือเปล่าเลยต้องกินฟางอัดเม็ดเหมือนกัน อันนั้นไม่จบเรื่องยาวแน่ถ้าพูด ดีแล้วที่ไม่ได้ตอบ ผมไม่ได้ตอบโต้อะไรไปอย่างนั้นนะแต่คนอื่นเขาจะพูดอย่างนั้นไง ดีแล้วค่ะพี่หนุ่มเอานะ เราก็ชี้แจงให้ฟัง เนี่ยคือมาเล่าให้ฟัง ชี้แจงให้
ฟังแล้วนะครับคือผมไม่ได้มีการเอ็นเอียงนะ
แล้วก็ ไม่ได้มีการพูดพาดพิงถึงคนกลางก็ไม่ได้เอ่ยชื่อผมค่อนข้างจะรู้และมีสติพอใน
การที่จะพูดอะไรออกไปนะครับ นะคะมาเรื่องของคุณชมพู่บ้างดีกว่าชมพู่อารยาก็จะเดินพรมแดงคาน
ปีสุดท้ายจริงหรือเปล่านี่แหละค่ะ กลายเป็นที่สงสัยว่านางเอกซุปตาสวยเก่งคุณชมพู่อารยา จะเดินพรมแดงที่เมืองคานปีนี้เป็นปีสุดท้ายหรือเปล่านะคะ หลังจากที่มีกระแสว่าเจ้า
ตัวนั้นตั้งใจจะให้การเดินครั้งนี้เป็นเสมือนก้าวสุดท้ายที่จะได้เดินพรม
แดงที่คานส์แล้ว เจอคุณชมพู่ก็เลยไปถามถึงเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ยังไงบ้าง ก็เป็นปีที่ หก แล้วนะคะ
ดินทางคืนวันจันทร์หน้าแล้วค่ะ เบื้องต้นอย่างที่แจ้งไปก็คือ เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ แต่ถ้ามีเซอร์ไพรส์อะไรก็จะรอรอติดตามกันนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็น ครับ
ที่ชมเนี่ยไม่ได้บินไป fitting ล่วงหน้าก่อนเลย ดังนั้นหลาย ๆ ชุดนี่ก็ต้องไป
ลุ้นเอาที่นู่นว่าจะต้องมีอะไรแก้ไขไหมถามว่าจะฟูฟ่องหรือว่าเรียบหรู
เนี่ยในส่วนของ street กันมีหมดเลยค่ะ ลุคที่เตรียมไปก็ตอนนี้มีทำเป็นสองลุค
นะคะใช่นี่คุณชมพู่ออกมาพูด ลองฟังเสียงคุณชมพู่ไหม
มีไหม สุดท้ายแต่ก็คือทำให้เหมือนทุกปีเป็นปีสุดท้าย
แค่นั้นเอง ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้แต่ไม่ได้คือก็คือแค่บอกว่าทำทุกครั้งให้มันเหมือน
มันเหมือนครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแผนนะคือมีเขามาตลอด แต่ว่ามามาคิดได้ตอนที่ช่วง
ทริปก่อนอันนี้คือไปปารีสแล้วไปกันทั้งบ้าน แล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือดากว่าแกว่ง
เปรย์ก็ไกว แล้วคือเรากลายเป็นว่าเราซึ่งเป็นคนที่ไปทำงานเนี่ย
คือเหนื่อยที่สุดก็เลยคิดว่าคานมันมันสำคัญแล้วตัวเรามันต้อง
แต่ลูกก็ใช่ถ้าตัวเราคือตัวเราต้องพร้อมมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดใจคงไม่ได้ลืมหน้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสังเกตว่าไปเวลาไปสงการอย่างเงี้ย
คุณชมพู่ก็บอกไปแล้วเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าปีนี้ปีสุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้าย
ก็ทำเหมือนทุกปีเป็นปีสุดท้ายแค่นั้นเองคือเอาง่ายเต็มที่ทุกครั้งในการไปนั่นเองนะคะ
พร้อมกับซุปเปอร์สตาร์สาวตัวแม่คุณชมพู่อารยาเนี่ยแหละนะคะ โดยคุณมาริยาก็ออกมาเผยรายละเอียดว่าปีนี้เนี่ยไปร่วมงานเฉย
แล้วก็ไปเชียร์พี่ชมพู่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากเราเคยเห็นแต่พี่ชมพู่เนี่ยไปเดินพรมแดง
ก็เป็นอะไรที่น่าสนุกแต่ก็หวังว่าจะไม่เปรียบเทียบกันนะคะเพราะว่าเราไปทำงานกันเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว
ส่วนเราจะไปเดินในปีหน้าไหมเนี่ยก็แอบหวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันน่าจะสนุกดี

สุดท้ายเขาตัดสินใจไม่เอาน้องไปด้วย

ไปเจอกันที่โพลิพัฒน์เขาก็บอกเขาฟังว่าเขาจะไปวันจันนี้

จะได้ไม่ต้องกังวลทำหน้าที่เต็มที่เลย

เข้าแต่งหน้าทำผมคือทุกอย่างฟิกหมด
แล้วก็เดินออกไปทำงานแล้วออกทำงานแล้วก็หลับ
คือเหมือนไปทำงานเหมือนเป็นกะเวลาเลย

แล้วก็เสร็จปุ๊บกลับเลยไม่ได้มาลันลา คือจะไม่มีเวลาได้ดูลูกคือเหมือน
ลูกอยู่เมืองไทยกับที่นู่นมีค่าเท่ากัน

ส่วนเรื่องคุณมิวนะคะตอนนี้ก็
คนก็ไปถามว่าน้อยหรือเปล่าเนี่ยโดนแย่งคู่จิ้นไป
คือคุณโป๊ปตอนนี้ไปคู่กับเบลล่าอเจ้าไปแล้วนะฮะ
ปีที่ผ่านมาเป็นปีของมิวนิถาทั้งละครพีเรียสแล้วก็พรีเซนเตอร์อะไรเนี่ย
พรีเซนเตอร์อะไรเขาก็ลุมกัน
แต่พอปีนี้กระแสของมิวก็ดูเงียบไปนะฮะปีหกหนึ่งเนี่ย
ซึ่งนางเอกสาวยืนกรานว่าถึงจะเงียบแต่งานยังแน่นคนอาจจะไม่ค่อยเห็น
พร้อมกับแจงกรณีที่ถูกเปรียบเทียบความฮอตของเบลล่ารานีนะฮะว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายทำค่ะมีทั้งหนังทั้งละครกำลังถ่ายทำอยู่

แต่ว่าก็จะเห็นได้จากโฆษณาไปก่อนนะคะ
พรีเซนเตอร์ก็ถ่ายทำอยู่เดี๋ยวคงได้ออกมาเป็นชุดใหม่บ้าง

มีพรีเซนเตอร์บางตัวนั้นมาเปลี่ยนเราก็ไม่ทราบค่ะ
ต้องไปถามลูกค้าเอาเอง
แต่ที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังอยู่นะคะ
แล้วตัวเดิมก็ยังมีอยู่ตัวใหม่ก็มีเข้ามาบ้างค่ะ
ถามว่าเซ็งไหมที่โดนเปรียบเทียบ

เพราะว่าเป็นช่วงของบุภเพเขาจริง
เปรียบเทียบมันมีตลอดเวลาอยู่แล้วก็ชินแล้ว

และงานเราก็ยังแน่นอยู่เมื่อวันแรงงานยังไม่ได้หยุดเลย
ก็ไม่ได้หยุดสิเราไม่ใช่กรรมกรไงใช่ไหม แต่พี่อย่าหยุดเพราะพี่ เราก็เลย
เป็นกรรมกร แต่อาจจะเป็นงานที่ทำแล้วยังไม่ได้ออกไปให้คนเห็นนะคะ
ปอมเรสซิ่งเนาะ ใจร้าย แต่อ่านแล้วหนูก็จะขำดูสิ แฟนคลับคุณหนุ่มเดือดร้อนเลยอ้าวคุณหนุ่มเขาโอเคแล้วค่ะเขา ไม่มีอะไรครับแต่เมื่อกี้ ไม่ไม่ครับคือคือก็เข้าใจเขาอะนะคือเขาเองก็ คุณหนุ่มกรรชัยของเราคุณสุข
ขอโทษนะอันนี้พูดตรงเขาเองก็อาจจะทุกข์ใจ
เพราะเท่าที่ผมฟังมาในมุมของทางฝั่งเขาเองเนี่ยเขาก็เดือดร้อนจริง
คือถ้า คือผมฟังทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยก็เห็นใจเหมือนกัน
เพราะว่าทางเขาก็มีหลักฐานพอสมควร

มีเจตนาที่จะไปร่วมงานกับเขา

แต่ในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดแค่ว่า
ทางฝั่งกล้องเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้

ผมก็แค่เอามาบอกว่าเขาพูดแบบนี้นะ

เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบเรื่อง
ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่ได้ฟ้องนะ ยังนะ
คือทางฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น

เพราะว่าทั้งหมดมันอาจจะเกิดขึ้นที่คนกลาง

แต่ทางฝั่งนี้ก็บอกไม่ทางฝั่งนี้ก็มีหลักฐาน
เขาก็โชว์หลักฐานไปดูมีการพูดคุยกับกล้องโดยตรง
ไม่ได้มีการผ่านคนกลางเลยกล้องรู้อยู่แก่ใจ
หนูว่านะสุดท้ายก็อาจจะต้องเป็นปัญหาเขาที่เขาจะต้องเคลียร์กันเองก่อนละ
คุณไปเคลียร์กันเองผมแค่มาพูดให้ฟัง
มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของกิจกรรมจากอิชิตัน
รหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้านนะคะตอนนี้แจกไปแล้วเกือบสี่ร้อยรางวัลนะคะ
ถูกต้องนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะสี่พฤษภาคมนะครับทางอิชิตันชิวนะฮะ
ชาเขียวกลิ่นผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
เตรียมรางวัลที่รับรองว่าโดนใจวัยว้าวุ่นนั่นนะแล้วก็วัยโจอย่างพวกเราแน่นอนนะครับ

ครั้งนี้นะฮะเป็นของรางวัลที่จะเติมความสนุกให้กับชีวิตแต่จะเป็นอะไรไปดูกันเลย

ของรางวัลชิ้นนี้เนี่ยสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นออนไลน์ก็ได้

ว้าวแจกถึงสิบรางวัลขอบอกว่ารุ่นนี้นะคะเจ๋งสุดค่ะ

กราฟิกทรงพลังเกมฮิตใหม่นั้นอัปเดตต่อเนื่องดูหนังฟังเพลงได้ด้วยเล่นโซเชียลได้ความบันเทิงครบครัน

ต้องนะเพราะฉะนั้นนะฮะรีบส่งรหัสใต้ฝาหรือว่าในกล่องนะฮะกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับของอิชิตันเย็นเย็นไบเล่

สำคัญนะครับส่งรหัสหนึ่งครั้งลุ้นรางวัลสองต่อทั้งรางวัลใหญ่นะฮะ
แล้วก็นั่นก็คือรางวัลที่หนึ่งแจกรถสี่คันนะฮะ
คนเดียวนะครับรับของรางวัลสี่คันนะฮะ
รวมมูลค่า สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
เริ่มวันนี้ถึงเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้แหละจ๊
ส่งกันแล้วนะคะแล้วก็รางวัลดีต่อใจ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยจะจับรางวัลทุกวันจันทร์พุธศุกร์
โอเคนะครับช่วงหน้าส่องรอยสักจุ๋ยจุ๋ยมีรอยสักด้วยเหรอ
เฮ้ย แอบเปรี้ยว
ฉันเองจะเป็นคนที่จะมาเปิดเผย
มีอยู่ตรงไหนจะไม่รู้ พี่เป็นคนสักให้เหรอคะ อะเดี๋ยวกลับมา